คุณผู้ชมคะที่ทุ่งใหญ่นะคะผู้โดยสารกว่าครึ่งร้อยค่ะ
พากันแตกฮือแล้วก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดลงจากรถทัวร์สายนครศรีธรรมราชกรุงเทพนะคะ
สาเหตุเนี่ยเขาบอกเขานั่งนั่งอยู่ได้กลิ่นไหม้อ่า
แล้วควันก็ลอยออกมาครับเป็นคุณคุณหนีไหมหนีสิฮะ
หนีลงมาเลยนะคะคือปรากฏว่าสายไฟกระติกน้ำร้อนมันละลายแล้วมันก็ไหม้ค่ะ
แต่ทีนี้คนขับรถทัวร์เขาไปซ่อมให้เสร็จแล้วไม่มีใครยอมกลับขึ้นรถเลย
กลัวกลัวไม่มั่นใจแล้วอะค่ะร้อนถึงเจ้าหน้าที่มูลนิธิสัทธาสามัคคีจุดเกษตรอำเภอทุ่งใหญ่
นี่แหละค่ะที่ต้องไปช่วยเหลือแล้วก็ไกลเกลี่ย
รถทัวร์ปรับอากาศสองชั้นนี้คือวลภาทัวร์นะคะ เป็นรถเสริมเที่ยววิ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์
ก็จะรับส่งผู้โดยสารจากสถานีขนส่งจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งสถานีขนส่งสายใต้ใหม่ค่ะ
ทีนี้จังหวัดที่วิ่งเข้าพื้นที่อำเภอทุ่งใหญ่อะค่ะ
มันมีควันไฟลอยออกมาแล้วก็กลิ่นไหม้ฟุ้งกระจายเต็มรถเลย
ผู้โดยสงผู้โดยสารใครนั่งใครหลับเลยปลุกกันเต็มไปหมด
แล้ววิ่งแตกคือกันลงมาจากรถเลยค่ะ
ผู้โดยสารมากันสี่สิบแปดคน
เบียดเสียดชุลมุนวิ่งหนีตายกันใหญ่เลย

คนขับเขาก็รีบซ่อมแซมแล้วก็แก้ไขให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
แต่ผู้โดยสาร สี่สิบแปด ชีวิต
ไม่มีใครยอมก้าวเท้ากลับขึ้นรถเลย

กลัวว่าถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาอีกแล้วจะหนีไม่ทันนะคะ
ก็ขอร้องคนขับบอกว่าเอารถคันใหม่มาเปลี่ยน
ถ้าไม่เอารถคันใหม่มาเปลี่ยนให้จะไม่ไปต่อ
ก็เลยเกิดเป็นศึกโตเถียงกันนิดหน่อยระหว่างคนขับรถทัวร์กับผู้โดยสารค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิก็เลยต้องเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยให้นะคะ
ก็ให้เจอกันครึ่งทางคือให้คนขับเนี่ยพาผู้โดยสารนั่งรถไปส่งที่ปั๊มน้ำมันปตท.
ในระยะทางข้างหน้าใกล้กันเนี่ยเพราะว่ามันสว่างกว่าตรงจุดเกิดเหตุ
ก็ให้ผู้โดยสารไปรอตรงนั้นจากนั้นก็เอารถคันใหม่มาเปลี่ยนให้
พอรถคันใหม่มาผู้โดยสารทุกคนก็ค่อยยอมขึ้นรถ
แล้วก็ไปต่อยังจุดหมายปลายทางที่ขนส่งสายใต้ใหม่กรุงเทพนี่แหละค่ะ